พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบานทุ่งสองห้อง
ก็เตรียมที่จะเรียกผู้บังคับการ
สถาบันนิติเวชวิทยาสอบปากคำนะครับ
เกี่ยวกับสาเหตุการเสียชีวิตของนายธวัชชัยอนุกูล
อดีตเจ้าหน้าที่กรมที่ดินจังหวัดพังงา
หลังจากที่ยังมีข้อสงสัยอยู่ในบางประเด็น
พันธุ์ตำรวจเอกมานะพอช่วยผู้กำกับการตำรวจนครบานทุ่งสองห้อง
เปิดเผยผลการประชุมคณะพนักงานสอบสวนนะครับ

อย่างเป็นทางการของนายธวัชชัยอนุกูล
อดีตเจ้าหน้าที่กรมที่ดินจังหวัดพังงา
จากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ

ยังมีข้อสงสัยในผลการตรวจศพหลายจุด

ผู้บังคับการสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
เข้าให้ปากคำในประเด็นต่าง
ในวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้
ขณะที่พยานหลักฐานอื่นอย่างเช่นผลการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดว่ามีการตัดต่อหรือไม่
และการตรวจสารพันธุกรรมหรือว่า ดี เอ็น เอ ที่พบในวัตถุพยานยังต้องรอรายงานผลการพิสูจน์จากสำนักงานพิสูจน์หลักฐานกลางก่อน และในวันพรุ่งนี้พนักงานสอบสวน

และพันธบรวจโทไพโรธเล้ารัตนานุรักษ์
หัวหน้าแล้วก็รองหัวหน้าผู้ควบคุมผู้ต้องหา

มาสอบปากคำเพิ่มเติมในประเด็นของการควบคุมตัวอีกครั้ง

พันธบรวตรีจตุพลมงกุฎมาศ

ในฐานะหัวหน้างานควบคุมผู้ต้องขัง
พลตำรวจตรีเจริญศรีศาสลักษณ์

ระบุว่าตำรวจได้สอบปากคำในประเด็นอำนาจหน้าที่
เกี่ยวกับการมอบหมายงานให้นายชะยะพล
และพันธุ์ตำรวจโทไพโรธมากกว่า
เนื่องจากวันเกิดเหตุพันธบรตรีจตุพล

พนักงานสอบสวนได้ทำหนังสือทวงถาม

แต่ว่ายังไม่ได้รับการตอบกลับจากกองพิสูจน์หลักฐานครับ